ที่เมื่อเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ลูกของนายตำรวจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดถูกดักยิง
ริมถนนแห่งหนึ่งนะคะจนเสียชีวิตค่ะ
ช่วงค่ำญาติครอบครัวของมือยิง
นำตัวมือยิงเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะคะ
นายอัธพลเลิศพันธ์อายุยี่สิบสองปีค่ะ
พ่อแม่และญาติพาเขามามอบตัวกับกองกำกับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะช่วงค่ำวานนี้
หลังจากที่ไปก่อเหตุดักซุ่มยิงนายกฤษณัยอ่อนภูงาอายุสิบเจ็ดปี
เป็นลูกชายของร้อยตำรวจเอกภัยทูลอ่อนภูงารองสารวัตร ปกครองป้องกัน
สพหัวโทนเสียชีวิตที่ริมถนนสายบ้านใหม่โพชัย
บ้านหนองพังคีอำเภอสุวรรณภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามของวันอาทิตย์
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนทันทีค่ะ
เบื้องต้นนายอัธพลรับสารภาพว่าปมมาจากความหึงหวงแฟนสาว
ซึ่งเขาให้พ่อแม่ไปทาบทามสู่ขอเอาไว้แล้ว
แต่ผู้ตายกลับมาผัวพันทำให้กลัวว่าผู้ตายซึ่งเด็กกว่า
และหน้าตาดีกว่าจะมาแย่งแฟนไป
ก็เลยลงมือก่อเหตุดักยิง
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งมีโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีค่ะ